ยิงแสกหน้าวัยรุ่นที่ผับเมืองระนอง
เจ้าตัวสารภาพว่ามีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นมาก่อน
แล้วก็หลังก่อเหตุก็หนีไปกบดานที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
หรือว่าศักดิ์ผาสุกผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุยิงแสกหน้านายเทพฤทธิ์แซ่อ๋องหรือว่าแจ็คสะพานยุง
ก็บริเวณหน้าผับแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดระนองจนเสียชีวิตนะครับ
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามคุมตัวมาสอบปากคำหลังร่วมกับนายภูมิพันธ์ชาติประนอมชัยหรือว่าเป้ทัพพระยาก่อเหตุ
หลังจากมีหลักฐานเป็นภาพนะฮะก็หลักฐานพบว่านายเกรียงศักดิ์ผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
เป็นคนถือปืนจ่อคมขู่ส่วนคนที่ก่อเหตุยิงผู้ตายคือนายภูมิพันธ์ นะฮะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ทราบว่าหลังก่อเหตุ
นายเกรียงศักดิ์หลบหนีไปกบดานซ่อนตัวในบ้านญาติที่หัดใหญ่
ก่อนหลบหนีไปกบดานที่ประเทศเพื่อนบ้านฝั่งสามเหลี่ยมทองคำ
แล้วข้ามกลับมากบดานต่อที่ไทยจนกระทั่งคืนวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนทราบว่านายเกรียงศักดิ์พร้อมกับพวก
กำลังขับรถเดินทางจากกรุงเทพกลับไปกบดานซ่อนตัวต่อ
ในพื้นที่ภาคใต้ก็เลยนำกำลังเข้าไปดักจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ผลตำรวจตรีอภิชาติสิริสิทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็เปิดเผยภายหลังการสอบปากคำนายเกรียงศักดิ์
สุดท้ายรับสารภาพว่าเขาร่วมมือกันก่อเหตุจริง
ก่อนจะหลบหนีไปพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
ได้รับการช่วยเหลือจากญาติของภรรยาในแถบภาคเหนือครับ
ซึ่งวันเกิดเหตุก็มีปัญหาเรื่องของกลุ่มผู้ตายเปิดเพลงเสียงดังในรถ
ทำให้กลุ่มของผู้ต้องหาไม่พอใจ
ก็ชักปืนขู่และโต้เถียงกันสุดท้ายเอาปืนเนี่ยยิงแสกหน้าเลยนะครับ
นอกจากนั้นนะฮะจากการตรวจสอบประวัติ

คดีขับรถไล่ยิงอ้วนเซียนตึ้งมา
อ้วนเซียนตึงเนี่ยเป็นนักเลงคู่อริชื่อดังกลางเมืองหาดใหญ่

พร้อมทั้งที่ผ่านมาเนี่ยนายเกรงศักดิ์ก็ยังเคยติดคุกมากว่าสิบปีด้วย
ในคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็ออกมาไม่ถึงปีก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ
นายภูมิพันธ์ชาติประนอมชัยหรือว่าเป้ทัพพระยาเนี่ย
เป็นอดีตเทรนเนอร์มวยค่ายมวยทัพพระยา นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ชื่อว่าค่ายมวยทัพพระยายิมนะครับ
มือปืนที่ยังคงหลบหนีอยู่เมื่อตรวจสอบประวัติแล้ว
พบว่ามีหมายจับหลายคดีเหมือนกันทั้งเรื่องของยาเสพติด
เรื่องของพยายามทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าผู้อื่นนะ
เข้าออกคุกมาอย่างโชคโชนก็ถือเป็นบุคคลอันตรายครับ
ตอนนี้ตำรวจติดตามตัวอยู่ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็
ติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีนะครับ